ติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะครับนานแล้วนะครับ
ที่เราไม่เห็นบรรยากาศที่คนไทย
เปิดทีวีแล้วก็เชียร์นักมวยไทยชิงแชมป์โลก
ในมวยสากลอาชีพนะครับถ้าเป็นสมัยเด็ก
นี่ก็ต้องโอ้โหเขาทราย ใช่ค่ะถนนโล่งเลยนะคะ
สามารถนะครับปัจจุบันนี้ก็ต้องเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
ล่าสุดคว้าแชมป์โลกนะครับเป็นแชมป์มวยโลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์
เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น โอ้โห คนไปรับนี่ครับข้าง ค่ะ
มีเข็มหกเข็มขัดมาเลยเห็นไหม คาดมานี่นะ
ตั้งแต่เอวยันถึงอกเข็มขัดเส้นหนึ่งนะครับคุณเขียนมาสอน
ก็บรรยากาศที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิวันนี้คึกคักมากนะครับมีคุณพ่อคุณแม่มีครอบครัวของเจ้าแหลมมารอต้อนรับ
คุณเขมสอน ตั้งแต่สมัยเจ้าแหลมเนี่ยมาจากบ้านที่ศรีสะเกษ ค่ะ
มาทำงานเป็นรอปภรับจ้างเป็นกรรมกรอยู่ด้วยกันเนี่ย
คือเจ้าแหลมศรีสะเกดเนี่ยบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยนะต้มมาม่าห่อหนึ่งนะ
ให้น้องเก๋กินเส้นเจ้าแหลมสดน้ำมาม่า ค่ะ
จนปัจจุบันเนี่ยชกมวยแล้วก็ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์โลกมาได้
นอกจากเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วเจ้าแหลมเนี่ยนะครับ
บอกว่าจะทำตามสัญญาที่บอกเอาไว้ว่า
คว้าแชมป์โลกกลับมาได้เดินทางมาถึงไทยเมื่อไหร่
จะขอน้องเก๋แฟนสาวที่คบหากันมากว่าสิบสี่ปีแต่งงานอย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องของการคว้าแชมป์มาได้นะครับ
แหลมบอกว่าไม่คิดว่าจะน็อกโรมันกอนซาเลสได้
เพราะว่าเป็นคนที่ทนหมัดมาก
คิดว่าโรมันคงจะลุกขึ้นมาชกต่อได้หลังจากที่เจอฮุกขวาของตนเข้าไป
แต่ก็สามารถทำได้ต้องขอขอบคุณคนไทยทั้งประเทศ
ที่คอยให้กำลังใจโดยขอสัญญาว่า
จะป้องกันเข็มขัดแชมป์โลกเส้นนี้เอาไว้ได้ให้นานที่สุดครับ
ไฟล์แรกผมซ้อมแค่สองเดือนกว่าเองก็

ผมเคยท้อมาหลายทีแล้วนะฮะว่า
เป็นพนักงานเก็บขยะ ผมก็ท้อมาหลายทีแล้วก็ถ้าไม่มี
มีน้องเก๋เขาจะชอบคอยบอกว่า
เดี๋ยวมันจะเป็นวันเป็นวันของเราเราต้องทน
ผมก็เลยผ่านอุปสรรคมามากมายนะฮะ
นี่เจ้าแหลมบอกแต่งแน่

ใช่เจ้าแหลมบอกน้องเก๋ก็บอก

จะเดินทางเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายมนตรีหัวหน้าคณะคอสชที่ทำเนียบรัฐบาลเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
ฟอสเข้าไปนี่นะชื่นใจจริง

จะมาครับไทยรัฐทีวี สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เดี๋ยวมีอะไรดีให้ติดตามแน่นอนทางไทยรัฐทีวีนะครับ
เราจะย้อนกลับไปดูภาพความประทับใจกับชัยชนะของศรีสะเกษกันอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันครับ
ดีใจมากครับวันนี้
เป็นไฟต์ที่สองที่ทำให้พี่น้องชาวไทยทุกคนมีรอยยิ้มอีกครั้งครั้งหนึ่งครับผม
เป็นครั้งที่สองนะฮะ
นาฬิกา๓๒นาที
นาฬิกา๓๓นาที
นาฬิกา๓๔นาที

ถ่ายรูปกับเจ้าแหลมสักหน่อยมาไทยรัฐทีวี